จากเหตุปะทะกันที่ได้ยินเสียงปืนออกมาจากบ้านของพันตำรวจโทกิติการ

เมื่อกี้เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบแล้ว
แล้วก็เรื่องของรถพยาบาลที่เข้าไปนะฮะ
มีรายงานออกมาว่าคนที่บาดเจ็บแล้วก็ถูกนำตัวออกมาคือสารวัตกาลนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดที่ชัดเจนจริงนะฮะจากคุณภูริพัฒน์บุญนินนะฮะ
รายงานสดมาจากบ้านที่เกิดเหตุครับเชิญฮะ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมครับสถานการณ์ล่าสุดที่บริเวณการเข้าควบคุมตัวสารวัตร

ได้รับการยืนยันจากรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติแล้วนะคะว่า
สามารถควบคุมตัวสารวัตรคลั่งได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ในฐานะรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
ก่อนที่จะเดินทางกลับไปท่านบอกนะคะว่า
สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้เรียบร้อยแล้ว
โดยมีการจับกลุ่มตัวสารวัตรครั้งนี้

เจ้าหน้าที่นั้นใช้ยุทธวิธีในการจู่โจมจากชั้น๒
ซึ่งเป็นจุดที่สารวัตรหลบซ่อนตัวอยู่
จากนั้นได้ใช้ระเบิดควันโย่นเปิดทาง
ก่อนที่จะใช้กระสุนยิงเข้าไปตามยุทธวิธี
โดยชุดแรกสารวัตรมีการยิงตอบโต้กลับมา

ทำให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นจึงได้ใช้กระสุนจริง
ยิงตามยุทธวิธีเข้าไปอีกหนึ่งชุด
แต่ในชุดที่ทางสารวัตรการตอบโต้นั้นค่อนข้างหนัก
และทางเจ้าหน้าที่นั้นจึงต้องใช้ยุทธวิธีที่หนักขึ้น
จนสามารถยิงสารวัตกาลได้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายจุด

ก่อนที่จะนำส่งไปโรงพยาบาลภูมิพลนี่เอง

ตอนนี้ทางบริเวณหน่วยปฏิบัติการพิเศษเอง
หน่วยปฏิบัติการพิเศษคอมมันโดชุดของ ฮานุมาน

โดยมีการเก็บข้าวเก็บของที่ใช้ในการเข้าควบคุมสารวัตกาลในครั้งนี้

มีนายตำรวจหลายคนด้วยกันที่อยู่บริเวณตรงจุดนี้
ผมได้มีการพูดคุยกับท่านพลเอกต่อศักดิ์นะครับ
ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะมอบหมายให้พลตำรวจโทสำรานนวลมา

เป็นคนออกมาให้ข่าวอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้ยังไม่ยืนยันว่าตัวของสารวัตกาลนั้น
ถูกยิงบริเวณจุดใดบ้างและได้รับบาดเจ็บตรงจุดไหนบ้าง
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพล

ซึ่งทางตำรวจหลายนายเดินทางไปโรงพยาบาลนั้น
เพื่อติดตามดูสถานการณ์ด้วยเช่นเดียวกัน

ที่อยู่ระหว่างในการที่จะบัญชาการเหตุการณ์บริเวณจุดนี้
และที่จะมีการเคลียร์พื้นที่บริเวณจุดนี้ออก
ซึ่งน่าจะใช้เวลาประมาณ๑ชั่วโมง
สถานการณ์บริเวณจุดนี้น่าจะเป็นปกติ
และเป็นการยืนยันแล้วนะคะว่าล่าสุดขณะนี้
เหตุการณ์นั้นผ่านมากว่า ยี่สิบแปด ชั่วโมง
สามารถจบลงได้ช่วงเวลาประมาณสิบสองนาฬิกาสี่สิบสามนาที
ทั้งหมดนี้นั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ